พาคุณผู้ชมไปจุดเกิดเหตุตรงทางม้าลายอีกแล้วค่ะ

เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะครั้งนี้เนี่ย
รถมอเตอร์ไซค์ชนเด็กนักเรียนหญิง
ที่กำลังข้ามตรงทางม้าลาย

ครูก็โบกทงแดงเป็นสัญลักษณ์ให้หยุดด้วยค่ะ

เมื่อสักครู่นี้รถมอเตอร์ไซค์ พุ่งเข้าไปชน

คือถ้ามองอย่างนี้มันก็ชัดนะคะ ทางม้าลายก็ชัด ทาสีแดงด้วยมีธงแดงด้วย แต่ก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นจนได้ ครับ ถูกต้อง
นี่คือเหตุการณ์เมื่อช่วงเย็นวานนี้หลังเลิกเรียนค่ะ
ที่ตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังหน้าโรงเรียนเทศบาลหนึ่งค่ะนะ
อายุเก้าขวบนักเรียนชั้นปสามล้มลงบาดเจ็บคือคนตรงนั้นก็ตกใจกันหมดนะคะ
มีผู้ปกครองแล้วก็ผู้ใช้รถคันอื่นๆเอาคลิปนี้ไปโพสต์เพื่อที่จะเตือนให้ระมัดระวังนะคะ
วันนี้คนขี่รถมอเตอร์ไซคันนั้นไปพบกับตำรวจสภเมืองตรังค่ะ
นางสาวสุภาวดีณวกะเธอบอกว่าเธอเป็นคนในคลิปนั่นแหละนะคะ
ส่วนที่เฉียวชนเด็กเพราะว่าเธอรีบเธอจะไปเปิดร้านขายของ
ก็เลยไม่ได้สังเกตทงแดงก็มาแสดงตัวแล้วก็มายอมรับว่าทำผิดไปแล้วจริงนะคะ
ไม่ได้หนีไปไหนด้วยหลังเกิดเหตุก็รอดูอาการของน้องผู้บาดเจ็บ
แล้วก็ยอมรับผิดทุกอย่างอยากจะขอโทษน้องแล้วก็ขอโทษผู้ปกครองด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะส่วนแม่ของเด็กเนี่ยนะคะบอกเมื่อคืน
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นกับเด็กปสามก็ฝังใจนะคะ
เมื่อคืนน้องแบบนอนละเมอแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็บ่นปวดแขน
ก็เลยต้องไปเอ็กซาเรย์ที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง
ก็รับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลแล้ว
ค่ะ ตอนเช้าแต่ว่าเมื่อกลางคืนนั้นตกใจไงละมึงแต่ก็แค่แค้น กับที่ข้าเป็นรอยนิดหน่อย
ไปค่ะตอนนี้อยู่
เอ็กซเรย์อยู่ แล้วก็เอ่อเมื่อเช้า
จะเข้ามาคุยกับพ่ออ๋อตอนแรกก็ไม่ได้

แต่จะเข้าไปคุยกับพ่อเฉยๆแบบนั้นเลย ซึ่งอันนี้เขาแชร์คลิปมาให้เลยแล้วนั่นเลยเขาว่าต้องแจ้งความเขาว่าแบบนั้นเลย
เนี่ยค่ะส่วนทางคดีเนี่ยคุณแม่ของเด็กก็นำใบรับรองแพทย์
ไปให้ตำรวจสภเมืองตรังเพื่อเป็นหลักฐาน

ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ

คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหมอกระต่ายเนี่ยพวกเรายังไม่ลืมกันเลย
แต่มันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่เรื่อย

น้องนักเรียนหญิงชั้นมัธยมคนหนึ่งกำลังวิ่งข้ามทางม้าลาย
น้องก็พยายามวิ่งข้ามให้เร็วที่สุดแล้ว

โชคดีที่น้องเนี่ยจะถึงเกาะกลางอยู่แล้วก็เลย

ส่วนจักรยานยนต์ก็ล้มคว่ำอยู่ตรงนั้นนะฮะ
นี่เป็นทางม้าลายถนนเจริญนครซอยห้าเขตคลองศาลนะครับ
เส้นทางฝั่งหน้าศูนย์การค้าไอคอนสยามมุ่งหน้าสะพานกรุงเทพนะครับ

คันที่จอดให้เด็กนักเรียนข้ามถนน
เนี่ยเอาคลิปมาลงเพื่อเตือนสติผู้ใช้รถใช้ถนนนะ
ไม่อยากจะให้เหตุการณ์เกิดขึ้นซ้ำรอย

สองคนกำลังจะลงจากถนนนะครับ

ครับแต่ให้สัญญาณน้องครับ
ว่าปลอดภัยนะข้ามได้ครับ

รถมอไซค์ที่วิ่งมาวิ่งขวาสวนมา

ผมคิดในใจผมว่ามันต้องโดนอะไรสักอย่าง

บีบไปสองสองสองรอบถึงสามรอบครับ
เหมือนกับเตือนให้น้องเขาระวังด้วยครับ
น้องเลยก้าวก้าวขึ้นฟุตบาทครับ

น้องก็บาดเจ็บนะฮะ
คนขี่จักรยานยนต์ก็เจ็บเหมือนกันนะครับทุกผู้ชมครับ
คือจุดตรงนี้เนี่ยทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปนะฮะแถวคลองศาลนะครับ
ม้าลายตรงนี้มีป้ายแจ้งทางม้าลายชัดเจนนะฮะ
นี่มีสัญญาณแบบนี้ด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ปกครองของน้องนักเรียนเนี่ยไม่ติดใจเอาความคนขี่จักรยานยนต์นะ
แต่ตำรวจเขาก็คุมตัวไปดำเนินคดี
เพราะไปตรวจเจอสารบางอย่างในร่างกาย
ส่วนจุดตรงนี้เนี่ยชาวบ้านเขาบอกมันเสี่ยงแบบนี้ฮะคุณวราพร
คือตรงจุดคนข้ามตรงนี้กับคนใช้รถเนี่ย
มันจะมีเสาต่อหม้อรถไฟฟ้าอยู่
บางทีเนี่ยมันก็จะบดบังทัศนวิสัยกันได้
ช่วงของคนขี่รถมาขับรถมาหรือว่าคนข้ามเห็นไหมฮะอย่างนี้
ไม่รู้ว่าบางทีถ้าเขาไม่ได้ตั้งใจแบบโอ้โหที่จะดูป้ายเตือนว่าเออมีทางม้าลาย
หรือว่ามีสัญญาณเตือนอะไรหรือคนจะข้ามเนี่ย บางทีไม่ทันมอง
มันเป็นมุมอับด้วยนะคะอาจจะต้องลงไปดูเพื่อที่จะแก้ไขบางส่วน
เพราะว่าเท่าที่ดูนี่ก็มีคนใช้ตรงจุดนี้เยอะด้วยเหมือนกันนะคะจะได้ไม่